สีสันการเมืองในช่วงสงกรานนี้นะคะ
บรรดาผู้สมัครต่างก็ไม่หยุดแล้วค่ะ

เพื่อที่จะไปพบปะประชาชนนะคะ

ว่าใครไปที่ไหนยังไงกันบ้างค่ะ
ไปเริ่มกันที่พรรคพลังประชารัฐนะคะ
วันนี้เขาถือเลิกดีค่ะนะคะ
ปล่อยซิงเกิลมิวสิกวีดีโอใหม่

เป็นเบื้องหลังน่ารักไปดูกันหน่อยนะคะ

ก็นำทัพคนสำคัญของพัก

เลขาธิการพรรคในอุตมะสาวนายน
สนทิรัฐสนทิจิรวงศ์

ก็มาอยู่ในมิวสิกวิดีโอนะคะ

คือเน้นเนื้อหานโยบายเอาใจชาวบ้าน
ผ่านจังหวะคึกคักเล้าใจ
สาเข้ามารับใช้ ขอโอกาสให้เราเข้ามาแก้จน ไม่มีมืดมน ไม่จนหนทางจะสร้าง
โอ้โหนี่เราได้เห็นหลายมุมเลยนะคะ
นี่ค่ะนี่มีมิวสิกวิดีโอนะคะเนี่ย

วันนี้นายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หัวหน้าพักนะคะ
นำทีมลงพื้นที่เดินสายหาเสียง

ก็อ้อนชาวบ้านขอให้ลงคะแนนเลือกตั้งให้นะคะ ไปพบปะพูดคุยพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ชูนโยบายแก้ปัญหาคนรากย่าผลักดันอาชีพขายลอตเตอรี่เป็นอาชีพหลัก
ให้สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ พรรคเปลี่ยนค่ะ นี่ น็อตนะคะ นะคะคุณน็อตนะคะ ครับ
ส่วนจังหวัดนครราชสีมาค่ะนายวัฒนชัยสืบสิริบุตรผู้สมัคร
สสพักเพื่อไทย ก็บอกว่าถูกเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงตระเวน
มาเก็บป้าย นายวัฒนาชัยตั้งข้อสังเกตบอกเป็นการกลั่นแกล้งหรือ

แล้วยืนยันว่าการ ติดตั้ง ป้ายนั้น เป็น ไปตาม กฎหมายค่ะ โอเคครับผมรู้ว่า พี่ทำ ตามหน้าที่ตามคำสั่งผมไม่ได้โทษพี่นะแต่ตอนนี้ถูกไล่เก็บป้ายครับผมทีมงานแจ้งมาแล้วก็มีการไล่เก็บป้ายของผมไปเยอะเลยครับ
ช่างหรือของอะไรฮะเนี่ย แล้วเอาไปไว้ที่ไหนฮะ ไปไว้ที่หน้าวัดหนองตาเอวัดเอ วัด หนองปิงครับ วัดหนองปิงหน้าวัดหนองปิงนะฮะ ราชการเขาเลยราชการคือเราราชการมันเก็บอีก เอาราชการมันคือถ้าเกิดเราทำผิดกฎหมายไม่เป็นไร

แม้กระทั่งเขตเมืองต่อให้มันรกแค่ไหน

ดิ ไอ้นี่ไม่ได้เกะกะไม่เก็บไม่เกี่ยวกับทางเดินเลย
มีเสียงร้องเรียนมานะคะทางรักษาราชการแทนผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทนครราชสีมา
นะคะนายไพรวันเขียวอ่อนก็ชี้แจงค่ะบอกว่าตรงที่รื้อถอนป้ายหาเสียงเนี่ย
อยู่ริมถนนมิตรภาพหนองปริงนะคะ หน้าสำนักงานทางหลวงชนบทที่ห้า
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นทางโค้งถ้าหากติดป้ายหาเสียงหรือป้ายโฆษณาอื่น
ก็อาจจะบดบังสายตาและทัศนวิสัยในการขับขี่ได้ก็อธิบายว่าทำไมถึงต้องรื้อนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลค่ะนายฉัตรสุพัฒน์วานิชผู้สมัครสสพรรคก้าวไกล
เขตหนึ่งนครราชศรีมาเอาคลิปหนึ่งมาเปิดเผยค่ะ
ซึ่งต่อมาก็ถูกแชร์ไปแล้วมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถามตามมาจำนวนมาก
เป็นคลิปที่นายฉัตรกำลังสอบถามสารวัตรทหารที่ไม่ยอมให้เขาไปหาเสียงในตลาด
ทั้งๆที่ทำตามระเบียบและเจ้าของตลาดก็อนุญาตด้วยค่ะ อืม
แล้วก็มีการโจมตีจากพรรคการเมืองบอกว่านะครับเอ๊ะมีใครโดยเฉพาะทหารวางตัวไม่เป็นกลางหรือเปล่า
วันนี้นะครับพลโทสวราชแสงผลนะครับแม่ทัพภาคที่สองท่านปฏิเสธนะฮะ
บอกว่าไม่เป็นความจริงทุกหน่วยงานทหารของกองทัพนะครับทั่วประเทศกองทัพบกทั่วประเทศ
ยกเว้นหน่วยที่เป็นความลับยินดีเปิดให้ทุกพรรคการเมืองนะครับเข้าไปหาเสียง
แต่ขอความร่วมมือพักการเมืองว่าก่อนที่จะเข้าไปในพื้นที่
จะต้องประสานงานกับเจ้าหน้าที่นะครับก่อนล่วงหน้าเพื่อจะได้กำหนดวันที่จะเข้าไปหาเสียง
ก็เป็นคำยืนยันนะครับจากกองทัพภาคที่สองนะครับที่ดูแลพื้นที่นครราชสีมาอยู่ครับ